อันนี้ฉันมีอุบัติเหตุอีกจุดหนึ่งค่ะ

อันนี้เป็นภาพที่กล้องวงจรปิด
ทำให้เราได้เห็นอุบัติเหตุในครั้งนี้
ซึ่งมาจากรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนค่ะ

พอย้อนสอนแล้วก็ถูกรถกระบะที่ขับมาชนอย่างจัง
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ค่ะ
คุณผู้ชมจับตาดูเห็นไหมคะ นี่คือมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุนะคะ โอ้โห
จอดอยู่ริมถนนกะจะกลับรถไปอะนะคะ ก็เลยทำให้นี่ค่ะรถกระบะขับมาแล้ว
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น เนี่ยค่ะคือพุ่งชนเต็มแรง หรือว่าคิดว่ากระบะ
เนี่ยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มนะคะ โอ้โห
ของเมื่อวานที่จุดกลับรถกิโลเมตรที่เจ็ด
หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรที่สัตหีบชนบุรีนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือ
เรียกว่าหนักอะค่ะเพราะว่า กระบะอย่างที่เราเห็นนะคะ ฮะ
ก็มาเต็มเต็มแล้วก็คือชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์มันกระจายไปเต็มไปหมดนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายภัยรัฐเจริญชีพค่ะเป็นชาวชนบุรีนะคะ
รถกระบะเนี่ยไปจอดห่างจากนั้นประมาณร้อยเมตรนะคะ
สภาพก็พังเสียหายเหมือนกันนะคะคนขับอายุยี่สิบสองคือนายจีรศักดิ์มานู
ก็ยืนรอให้กันกับตำรวจอยู่เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับมาทางตรง
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ทางเลนซ้ายแล้วก็เปลี่ยนช่องเพื่อที่จะกลับรถช่วงยูเทิร์นนะคะ
อย่างที่เราเห็นคือตัดหน้ากระทันหันเขาเบรกไม่ทัน
ก็พุ่งชนอย่างแรงนะคะทำให้เกิดเรื่องเศร้าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นตอนต้นเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปตรวจดูนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่าผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาจริงอันนี้ก็ถือว่าผิดกฎจราจร
แต่คนขับกระบะเองก็ต้องถูกสอบสวนอย่างละเอียดเหมือนกันนะคะ
ดูว่าใช้ความเร็วเกินกำหนดหรือเปล่า
ถ้าเกินกำหนดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ